มีเรื่องหลอนมีเรื่องหลอนมาอีกแล้ว
เพราะว่าผู้หญิงคนนี้เนี่ยเพิ่งกลับจากฉลองออกพรรษา
ปรากฏว่ามอเตอร์ไซค์หลุดโค้งแล้วคอหัก
คุณผู้ชมตอนที่กู้ภัยเข้าไปในจุดที่เกิดเหตุ
เห็นเป็นผู้หญิง ยืนแสยะยิ้มอยู่ค่ะ เฮ้ย

ผู้หญิงผู้ชายผู้หญิง
ว

เขาจะไลฟ์ให้เห็นว่าเป็นยังไงมีอะไรแล้วอันนี้คือแบบเป็นไลฟ์แบบไม่ได้เซ็นเซอร์อะไรด้วยนะ

นี่ไงที่กู้ภัยเขาเห็นเป็นผู้หญิงแก่ยืนสยะยิ้มตรงที่วงแดงอยู่นะคุณผู้ชม
คือมันไวมากนิดนึงนะต้องเพ่งต้องดูให้ดีเลยค่ะ
เนี่ยเราฟรีสภาพค้างไว้เนี่ยแล้วเขาก็เลยเชื่อกันว่าอะไรรู้ไหมเป็นตัวตายตัวแทนหรือเปล่า
นี่แหละที่มายืนสยะยิ้มอยู่เนี่ยแล้วนี่ไงมีคนตายเนี่ย
คือตรงนี้ผู้หญิงแก่อาจจะเคยตายตรงนี้
ถูกต้อง ใช่ ผู้หญิงที่ขี่มอเตอร์ไซค์มาแล้วหลุดโค้งคอหักเสียชีวิตเนี่ยค่ะ และนี่คือตัวแทนเธอ โอ้
ไลฟ์ของกู้ภัยตอนที่ไปช่วยเหลือ
เหตุการณ์นี้เนี่ยเกิดขึ้นที่หมู่บ้านโนนตูมอำเภอนาขา

แล้วไปเจอศพของนางกระหนกวันนินสไหลอายุ สี่สิบเก้า ปี

แล้วก็มีแผลถลอกที่แก้มด้านซ้ายเลือดไหลออกจากปาก
มีรถมอเตอร์ไซค์ไม่ได้ติดแผ่นป้ายทะเบียน
สภาพคือพังเสียหายเล็กน้อย
ร่องรอยล้มถลายประมาณห้าเมตรอยู่ตรงนั้นนะคะ
ทีนี้ตอนที่ไลฟ์กู้ภัยเองไม่ได้สังเกตนะ
แต่ตอนมาเปิดดูไลฟ์ย้อนหลังอีกทีขนลุกเลย

นางกระหนกวันที่เพิ่งตายล่าสุดเป็นตัวตายตัวแทน
วิญญาณคนเก่าคือวิญญาณผีแก่
ต้องการเอาชีวิตแน่นอนเพื่อปล่อยให้ตัวเองไปเกิดใหม่
ชาวบ้านเขาก็ต้องเตรียมตัวกันทำบุญอุทิศส่วนกุศล
ให้กับวิญญาณที่เคยเสียชีวิตในจุดนี้ต่อไป

สามีคือนายพัฒนาสมหานึกอายุห้าสิบปีค่ะ
เล่าให้ฟังว่าวันออกพรรษาน่ะเมื่อวันอาทิตย์นะนะ

ช่วงค่ำผมออกไปนอนเฝ้าที่นา
เมียผมก็ยังนั่งสังสรรค์อยู่กันกับเพื่อนในหมู่บ้านก็นัดกันไว้ไง
เดี๋ยวจะเตรียมเครื่องเส้นไหว้อาหารคาวหวานดอกไม้ทูบเทียน

ทีนี้ภรรยาผมมาประสบอุบัติเหตุ
ห่างจากเถียงนาที่ผมอยู่แค่สี่สิบเมตร
คือเดินก็ถึงเสียใจมากนะ
ที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้แล้วทำใจไม่ได้เลย
ภรรยามาจากไปด้วยอุบัติเหตุ
ตำรวจสพนาข่าสันนิษฐานว่า
นางกระหนกวันอาจจะขี่รถมอเตอร์ไซค์มาด้วยความเร็วสูง
แล้วเสียหลักหลุดโค้งตกถนนไงคะ
ไปตรวจสอบในจุดที่เกิดเหตุอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งแล้วด้วย
ส่งศพให้กับโรงพยาบาลศูนย์อุดรธานีผ่าชนะสูตร

แล้วก็เดี๋ยวจะให้ญาตินำร่างกลับไปประกอบพิธีตามศาสนานะคะ
อันนี้มันก็มีเรื่องของ เรื่องของความเชื่อเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยค่ะ ความเชื่อนะ
อย่างไรก็ตามแสดงความเสียใจด้วยนะฮะ